วัลที่หนึ่งค่ะแม่ค้าขายไข่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทำยังไงล่ะมองซ้ายมองขวาก็แจกไข่เลยละกันค่ะ
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ

นี่คนนี้แหละที่เขาถูกรางวัลนะคะ
เขาเป็นแม่ค้าขายไข่ก็เลยเอาสิ่งที่ตัวเองขายมาแจกเลย
ขายของอยู่ที่ตลาดสดกองไทยค่ะอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้โชคดีชื่อว่าคุณสิริพันธ์เริกอุดมหรือว่าเจ๊กระรอก
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปหนึ่งใบ
ไข่ให้กับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแหม
คนมารอรับกันต่อแถวยาวแต่หมดในพริบตาเหมือนกัน
ก็ไวอยู่นะ คนมาต่อเยอะไงคะ
นี่นี่เจ๊กระรอกบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมาจากการฝันเห็นป้าที่เสียชีวิตไปแล้ว
ป้าเนี่ยบอกว่าให้ไปซื้อเงาะให้หน่อยสามกิโล
ก็เลยได้เลขแปดเจ็ดกับเลขสามมา

แล้วอาเลขสามไม่ติดอะ อะแปดเจ็ดอะไรมันมาไง อ่า

เอ้าสรุปแล้วนะคะแจกไข่ไปทั้งหมดห้าร้อยแผง
เกลี้ยงทุกรอบเลยดิฉันเดี๋ยวเดี๋ยว
ดิฉันเดี๋ยวดิฉันคิดก่อนว่าดิฉันฝันถึงคุณเหมือนกันนะ

แค่ฝันแค่ฝันเอาฟังความฝันนิดนึงเดี๋ยวแปลให้ด้วย
ขับรถทะเบียนเก้าเก้าแปดแวะซื้อเครื่องดื่มสามขวด
ไปที่คอนโดเลขที่ห้าสามสองอยู่ที่นั่นสามชั่วโมงแล้วออกมา

มันยาวมากเลยค่ะ ขับรถทะเบียน
เก้าเก้าแปดแวะซื้อเครื่องดื่มสามขวดไปที่คอนโดเลขที่ห้าสามสองแวะอยู่ที่นั่นสามชั่วโมงแล้วค่อยออกมา
อะไม่ไม่จดแล้วเอาสคริปต์มาเดี๋ยวจะพับเก็บกลับบ้าน
คนโชคดียินดีด้วยค่ะ